ฉันจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
คือเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
มีการขุดพบเตาเผาโบราณอายุกว่าหกร้อยปี
ก็ยืนยันมาว่าพบอยู่ที่ชุมชนบ้านเตาหายตำบลหัวรอ
อำเภอเมืองพิศนุโลกนั่นเองคุณชนะ
ที่นี่เขาเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญของเมืองพิศนุโลกเลยนะคะ
พอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยก็เลยมีแนวคิดในการฟื้นฟูผลิตเครื่องปั้นดินเผาบ้านเตาไหขึ้นมาใหม่ค่ะ
ก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเครื่องปั้นดินเผาเตาหายขึ้นมานะคะ
โดยได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์จากอาจารย์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
สาขาวิชาเซรามิกมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามพิศนุโลกนั่นเอง
ทำให้บริเวณวัดหลังวัดตาปะขาวหายเนี่ยนะคะเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีอัตลักษณ์มาก
โดยมีสัญลักษณ์อุซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่พบในเตาเผาแบบสมัยโบราณนั่นเองนะ
เครื่องปั้นดินเผาทางกลุ่มก็เลยนำมาสร้างเป็นแบรนด์บ้านเตาหายนั่นเองนะคะ
ทุกวันค่ะก็จะมีสมาชิกมาร่วมกันผลิตเครื่องปั้นดินเผาหลากหลายชนิดเลย
อย่างเช่นถ้วยกาแฟเอ่ยนี่อย่างกระถางแจกันอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะมากนะคะ
เครื่องประดับก็มีนะคะแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ไปออกจำหน่ายตามงานต่างของจังหวัดพิศนุโลกด้วย
เมื่อมีรายได้ก็จะปันผลให้กับสมาชิกที่มาร่วมกันผลิตแบบนี้
เครื่องปั้นดินเผาที่จังหวัดพิศนุโลกนี่ก็ชื่อดังเหมือนกันนะ
ไม่แพ้เครื่องชามสังคโลกโบราณที่จังหวัดสุโขทัย
แล้วค่ะซึ่งเนี่ยบางคนหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าที่จังหวัดพิศนุโลกเนี่ย
ก็มีเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์มีความสวยงามเฉพาะทางของเขาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสได้ไปจังหวัดพิศนุโลก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของดีของฝากที่สามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับมาได้เหมือนกันนะ
เอามานำเสนอว่าที่นี่แหละมีการขุดพบแล้วก็มีการฟื้นฟูขึ้นมา
ทำให้ชุมชนมีรายได้
วัดใหญ่อย่างเดียวไม่พอไว้ไปที่วัดตาประคาวหานี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ